ระทึกนี้นะฮะโอ้โหน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์วัวที่มันคลั่งคุณผู้ชมค่ะ
แล้วไปไล่ควิดแรงงานไปไล่ควิดคน
คือคนเจ็บเนี่ยเขาต้องแกล้งตายนะ
แล้วก็นอนนิ่งๆอยู่แบบนั้นสองชั่วโมงอะ เพราะว่าคนที่เขาไปพยายามจะจับวัวตัวนี้คือต้องบอกเลยอะว่าต้องแกล้งตายนะถ้าไม่แกล้งตายนี่เดี๋ยวได้ตายจริงแน่ๆ ครับคือเจ้าวัวตัวนี้มันบึกบึนตัวใหญ่มากนะดูสิเนี่ยแล้ว ดูสิ
แล้วมันก็ไปควิดผู้ชายคนหนึ่งกลางลำตัว
จนตัวเขาลอยขึ้นไปบนอากาศเลย
หลังจากนั้นมีคนจะรีบเข้าไปช่วยผู้ชายคนนั้น
วัวตัวนี้มันโมโหมันก็ไล่ควิดคนเข้าไปช่วย
และมันก็วิ่งไปกระทืบผู้ชายที่บาดเจ็บ
คิดดูดิโดนควิดร่างลอยบนท้องฟ้าแล้วก็ลอยบนอากาศ
แล้วก็โดนวัวกระทืบแล้ววัวตัวนี้มันไม่ไปไหน

ดูเลยว่าจะขยับขยื่นเคลื่อนไหวไหม
แรงงานชาวพม่าคนนั้นนี่คือต้องนอนนิ่ง
เจ็บก็เจ็บนะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องแกล้งตายอะ
มันดูดุมากนะ ใช่ค่ะ
ต้องแกล้งตายอยู่อย่างนี้นิ่งนะห้ามขยับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั่นอยู่ที่พื้นดินเนี่ยนะคะอันนั้นคือคนนะ
แล้วเขานิ่งแบบนี้สองชั่วโมง

แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องกลั้นใจ
ผู้ชายคนนี้คือในทงอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ก็โดนวัวมันควิดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วเจ้าของวัวเขาก็แบบเอายังไงดีอะ
วัวตัวนี้เพิ่งซื้อมาเลี้ยงได้กี่วันเอง

แล้วเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงทำอะไรไม่ถูก
เจ้าของก็คิดว่าตัวนี้มันเป็นวัวตัวผู้
ก็เลยต้องไปเอาวัวตัวเมียมายืนล่อ

บอกว่าไม่ได้ผลนะคือมันก็ยืนแบบมองอยู่อะ
แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือจะต้องมีเจ้าหน้าที่
ล่อให้มันไล่ตามเข้าไป

คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่เร่งเอาคนเจ็บเนี่ยนะ
ไปไปไปประถมพยาบาล

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันตื่นเต้นไม่ใช่แค่ในทงคนเดียวนะที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ยังมีอีกคนนึงก็คือนางสาวมะเออายุสี่สิบปีเป็นชาวเมียนมาร์เหมือนกัน
ก็ถูกวัวตัวนี้ตัวเดียวกันไล่ควิดทำร้าย
จริงเนี่ยนางสาวมะเอเนี่ยถูกควิดก่อนนะ ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าวัวตัวนี้นะฮะ
มันวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้านนะครับในพื้นที่หมู่สามตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากใช่ไหม
อืม ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยโอ้โหชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
ต่างหาที่หลบกันใหญ่เลยบางคนหลบหลังต้นไม้เท่าที่จะหลบได้
บางคนวิ่งเข้าบ้านนะฮะส่วนกลางถนนเนี่ยพบร่างของนางสาวมะเอ
เป็นสาวโรงงานชาวพม่านอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนเพราะว่าเจ้าวัวตัวนี้
มันไล่ควิดกลางถนนหน่วยกู้ชีพแม่สอดรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด
แต่เจ้าวัวตัวนี้มันยังพยศอยู่มันก็เลยไปควิดนู่นเลยฮะ
ไปควิดนายทงไง กลางทุ่งอะ เออ อืมใช่ค่ะ ต้องบอกนะว่าตอนแรกที่วัวตัวนี้มันมาขวิดเนี่ย
คือนางสาวมะเอแล้วก็เพื่อนแรงงานเนี่ยเขากำลังฉีดพ่นยาฆ่าแมลงอยู่กลางไร่ข้าวโพดอยู่หน้าสุสานเลยไง
ยืนกันอยู่สามสี่คนเนี่ยนะ ใช่ทีนี้ตอนที่ยืนกันอยู่เนี่ย
มีแรงงานสองคนเขาไหวตัวทันเขาหนีรอดได้แต่ว่านางมะเอเนี่ยโดนก่อน
หลังจากนั้นนายทงนายทงที่แบกถังพ่นยาฆ่าแมลงอยู่ที่หลังเนี่ยนะ
คือเขาวิ่งหนีไม่ทันไงก็เลยโดนควิดกลางลำตัวก็ช้อนตัวลอยขึ้นสู่อากาศ

ไอ้ถงไอ้ถังเนี่ยมันก็หนักอยู่นะวิ่ง ไม่ทันวัวนะ ใช่
แล้ววัวตัวนี้คุณสืบสกุลมันเป็นวัวที่แบบ
วัวพ่อพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ
น้ำหนักตัวเนี่ยแปดร้อยกว่ากิโลกรัมนะ
มันบึกบึนมากแล้วก็อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ

เพื่อนแรงงานก็พยายามจะไปช่วยเหลือนายทง

แล้วก็มันเข้าไปกระทืบนายทงอีกครั้ง
ทงก็เลยต้องนอนแกล้งตายนิ่งอยู่สองชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ใช้ยุทธวิธีในการปราบบัวพยศ
จนสามารถไล่วัวไปได้แล้วก็ช่วยนายธงได้นะฮะ ใช่ค่ะโอ้โหเจ้าของวัวเขาก็เฝ้าระวังวัวหนุ่มเนี่ยแหละจนใกล้ค่ำเลยเพราะว่ากลัวไงว่าจะออก
อันน้ำลายฟูมปากไม่รู้ว่าแบบ
ท้ายที่สุดแล้วคือมันมีอาการเป็นวัวบ้าหรือเปล่า
แต่เจ้าของวัวเนี่ยนะคะเขาก็ร้องไห้นะ

ตัดสินใจวิสามันใช้อาวุธปืนยิงจนวัวตายคาไร่อะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเหตุระทึก
มันเป็นเหตุตื่นเต้นที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ไม่งั้นนี่ถ้าสมมุติเกิดว่าปล่อยให้มันคลั่งไปกว่านี้
นี่คืออาจจะมีคนเสียชีวิตได้นะคะ